กับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ คุณผู้ชมค่ะ

แต่สภาพอากาศโดยรวมในประเทศไทยเนี่ย

คุณผู้ชมค่ะภาคเหนือและก็ภาคอีสาน
นะคะมีฝนลดลงจากก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่เห็นเลยก็คือมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันมีฝนร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกเนี่ยอากาศเริ่มกลับมาร้อนอีกรอบค่ะ
มีฝนไม่มากค่ะประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่เท่านั้น
จุดใดมีฝนลมแรงนะคะคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนน้อยกว่าฝั่งอันดามันร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่
อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศา จุดใดมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน
มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาค่ะ
วันที่สดใสแบบนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ
ไปชมสวนแพรนะคะที่มีดอกแพรตระการตาเป็นสีขาวปกคลุมไปทั่วบริเวณแบบนี้ค่ะ
สวนแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ที่ซินเจียงอุยกูประเทศจีนค่ะคุณผู้ชม
ในทุกๆปีเนี่ยในเมืองคอล่าแห่งนี้ก็จะมีลูกแพรนะคะออกดอกออกผลสวยงามค่ะ
เมืองแห่งนี้เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งต้นแพร่ค่ะ
เพราะในแต่ละปีเนี่ยดอกแพรที่สวยงามจะมาพร้อมกับลูกแพรที่มีคุณภาพ
แล้วก็ยังมีการใช้โดรนนะคะนำมาผสมเกษรกันด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ